สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

จากอาการเขาที่หน้าบวมหน้าตาเปลี่ยนเลยนะคะ

ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรกันแน่
และวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะได้ขออนุญาตทั้งคนไข้และโรงพยาบาลค่ะ
ไปสัมภาษณ์หนุ่มวิวค่ะซึ่งหนุ่มวิวเองนะคะได้เปิดเผยถึงสาเหตุว่า
เกิดจากการทานไข่แมงดาที่ร้านอาหารริมทางที่บางแสน
ตอนแรกเนี่ยท้องเสียอย่างหนักแล้วก็มีอาการหน้าบวมอาเจียนด้วยนะคะ
มารักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลคุณหมอสรุปว่าแพ้ไข่แมงดานะคะ
และสารที่ปนเปื้อนมาไม่ได้เกี่ยวกับซิลิโคนบนใบหน้า
เพราะวิวยืนยันว่าทำแค่จมูกกับคาง
ซึ่งเจ้าตัวก็แอบหวั่นนะคะว่าอาจจะเสียโฉมอยู่เหมือนกัน
การแพ้ของเรามันไม่ได้แพ้อย่างเดียวมันมีอาการติดเชื้อ
ติดเชื้อในโพรงในใบหน้าร่วมด้วย มันลึกไปกว่านั้น ไม่ไม่ได้ทำศัลยกรรมแล้วก็ไปแพ้ด้วย
ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวกับฟิลเลอร์หรือว่าซิลิโคนเหลว
เพราะว่ามันอยู่ลึกกว่าจุดที่จุดที่สารเติมเต็มที่คุณหมอนิยมฉีดกัน
ได้ทำการผ่าตัดไปแล้วเมื่อวันที่
ก็เอาอะไรออกคะหนอง
ได้หนองออกมาครับเป็นหนองกับเชื้อโรคต่าง
เสียโฉมมากตอนนี้คือกังวลมากแล้วที่สำคัญเสียงานมาก
มากเพราะว่าพี่วิวแคนเซิลคอนเสิร์ตไปหลายงานมากเลย

เลิกขาดน่าจะไม่กินแล้ว
ฝากถึงทางออยด้วยแล้วก็ฝากถึงทางสคบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ให้ท่านช่วยเมตตาให้ดูแลในเรื่องของตรงนี้

น่ากลัวนะ

ใช่แล้วค่ะและทางด้านในแพทย์สองนพรัชรัตนวราหะ
ศัลยแพทย์ชื่อดังก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ลักษณะดังกล่าวเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากการแพ้อาหารรุนแรง
ส่วนจะเกี่ยวพันกับการศัลยกรรมหรือว่าแพ้ซิลิโคนหรือเปล่า
เราไปฟังกันเลยค่ะ
อาจจะไม่ใช่ความเหมือนตัวอื่นก็ต้องเอาอาหารนั้นไปวิเคราะห์ตรวจหาสารอีกที
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าสารอาหารที่มันปนเปื้อนมาเนี่ย
ร่างกายของแต่ละคนรับได้ไม่เหมือนกัน

แล้วเดี๋ยวนี้ลักษณะอาการแพ้มันมีหลากหลายรูปแบบ
เพราะฉะนั้นสังเกตตัวเองนะคะ

ก็ปรึกษาแพทย์ทันทีเนาะ ถูกต้องค่ะ อย่าไว้

อย่าแบบไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้อย่าหายาทานเอง